ส่วนเรื่องของครูแดนค่ะครูสอนคิวบูก็ยังต้องตามต่อนะคะที่ทางครอบครัวเอาหลักฐานมาหลายอย่างเลยอะค่ะมิ้นไหนจะเป็นคลิปภาพไหนจะเป็นจดหมายบอกว่าถูกกลุ่มว้าแดงควบคุมตัวเอาไว้ควบคุมตัวในลักษณะของการคุมขังทรมานบังคับให้ใช้แรงงานจนทรมานมากข้าวก็โหยกิค่ะนแบ บอดมื้อกินมื้อก็เลยขอความช่วยอืม
เหลือมา ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของการเรียกค่าไถ่ด้วย บอกว่า มีทางว้าแดงเนี่ยติดต่อมาทางครอบครัวขอเรียกค่าไถ่ยี่สิบสี่ล้านบาท เมื่อวานที่เล่าไปก็คือครอบครัวไปร้องทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ค่ะ อ๋อโอ้โฮ
อยากจะให้ผบตรช่วยเหลือหน่อยซึ่งก็ได้มอบหมายให้ทางผู้ช่วยผบตร.
พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานประสานกับทางการของอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อจะช่วยเหลือครูแดนให้กลับมาเมืองไทย
พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์ก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
บอกว่าการช่วยเหลือครูแดนหรือนายระไม้โมริพันธ์
ช่วงบ่ายเมื่อวานประสานไปแล้วค่ะ
ประสานผู้ช่วยทูตตำรวจไทยที่อยู่ในรัฐเนปิดอร์
ให้ประสานไปยังผู้นำชนกลุ่มน้อยว้าแดง
เพื่อเร่งรัดให้ความช่วยเหลือ

เนื่องจากชนกลุ่มน้อยว้าแดงไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลเมียนมา

ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคลิปที่ครอบครัวของครูแดนมอบให้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ

ครูแดนเป็นยังไงบ้างและอยู่กับกลุ่มว้าแดงจริงไหมนะคะ
แต่ยืนยันว่าจะนำตัวครูแดนกลับมาเมืองไทยอย่างปลอดภัยให้ได้ค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเส้นทางการออกนอกประเทศของครูแดน
เดินทางเข้าเมียนมาโดยเส้นทางธรรมชาติตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์

หลังจากนี้ก็จะมีการประสานความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน
ติดต่อไปที่ครอบครัวครูแดนอีกครั้งเพื่อขอข้อมูลให้มันชัดกว่านี้
จะได้ส่งความช่วยเหลือไปให้มันถูกต้องชัดเจนค่ะ
ครอบครัวก็ยังยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะว่าเข้าไปเพราะอะไร
เดี๋ยวผมต้องคุยกับแม่เขาอีกทีหนึ่งนะฮะ
ส่วนนี้นะต้องคุยรายละเอียดให้ชัดนะต้องเอาความจริงออกมาให้หมด
ว่าเข้าไปเพราะอะไรนะครับนะทำไมเข้าไปในพื้นที่ที่คนเขาไม่เข้าไปนะ

นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ทางครอบครัวก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
วันนี้เนี่ยส่วนตำรวจเนี่ยระดมกันทุกส่วน
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเอาคนไทยเนี่ยกลับบ้านให้ได้
ส่วนจะเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้พยายามติดต่อไปทางเพจ Facebook ของกลุ่มว้าแดงมันเหมือนกับว่าเป็นเพจหลักในโลกออนไลน์ของกองทัพว้าเขาอะค่ะนี่ค่ะ ยู ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยนะคะ ก็ทิ้งข้อความเอาไว้เป็นภาษาเมียนมาเราก็ทิ้งข้อความเอาไว้ในลักษณะที่ว่าเราเป็นสื่อจากไทยตอนนี้
เราได้ข้อมูลมาว่าทางว้าแดงจับคนไทยเป็นตัวประกันเรียกค่าถ่ายยี่สิบสี่ล้านบาทอยากจะให้ชี้แจงหน่อย
ส่งข้อความไปเมื่อวานแต่ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับ

คือทางเพจเขาเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับข้อความจากทางเราหรือเปล่านะคะ